มาต่อที่คดีกับเรื่องของพระธรรมชโย
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปไกลหน่อย
พระพยอมออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องของพระธรรมชโย

ทำให้ลูกศิษย์ไม่พอใจก็มีการไปดำเนินการแจ้งความเอาไว้
ล่าสุดพระพยอมก็เขียนบทความว่าพระพยอมขอโทษ

คณะโฆษกของศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายค่ะ
ได้เข้าขอขมาพระพยอมกรยาโนนะคะ

คณะลูกศิษย์วัดได้เข้าแจ้งความกล่าวโทษกับพระพยอม
ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ
นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
และคณะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
เดินทางมาที่วัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
พร้อมนำพานพุ่มดอกไม้มาขอขมาต่อ
พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโน
ประธานมูลนิธิวัดสวนแก้ว
หลังจากที่มีสื่อนำเสนอข่าวว่า
คณะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะได้เข้าแจ้งความกล่าวโทษพระพยอม
ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าพระพยอมให้ข่าวทำลายวัดพระธรรมกายค่ะ
หลังจากนั้นพระพยอมเดินทางออกไปรับพานขอขมาแล้วกล่าวว่า
ทุกข้อความที่ติติงไปไม่ได้มีเจตนาที่จะมุ่งร้ายกับทางวัดพระธรรมกาย
เพื่อให้เกิดความเสียหายแต่ว่าเป็นเพียงการเตือนสติเท่านั้น
ว่าจะทำอะไรต้องมีความรอบครอบอย่าทำไปด้วยความขาดสติ
นอกจากนี้ยังได้ฝากไปถึง ลูกศิษย์ที่เข้ามาพบ ด้วยนะคะสมเด็จพุทธชินว
ว่าขอให้ไปแก้ไขข้อความป้ายที่เขียนสนับสนุนหลวงพ่อธรรมชโยใหม่ค่ะ
ส่วนบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื้นทั้งสองฝ่าย
ไม่ว่ากล่าวหรือโต้เถียงแต่ยังไม่มีการกล่าวว่า

หลังจากใช้เวลาพูดคุยประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
คณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ได้ลาพระพยอมและเดินทางกลับนะคะ
ซึ่งนายองค์อาจธรรมนิษฐากล่าวว่าวันนี้
ที่ไปเข้าพบพระพยอมเนื่องจากมีข่าวว่า
วัดพระธรรมกายแจ้งความกล่าวโทษต่อพระพยอม
ซึ่งความจริงแล้วข้อความที่สื่อเสนอนั้นคลาดเคลื่อนค่ะ
เพราะว่าคณะลูกศิษย์ได้ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันเท่านั้นนะคะ
เกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีนำประเด็นดังกล่าวไปนำเสนอ

ก็เป็นลูกศิษย์วัดสวนแก้วเหมือนกันค่ะ